เด็กผ่านไปแล้วมาดูผู้ใหญ่บ้างดีกว่านะคะ
เจาะแจ๊ริมจอของเราวันนี้จะพาไปดูคุณเนยโชติกาคุณผู้ชมค่ะ
แม้โชว์ลีลาสร้างคอนเทนต์สารพัดเลย
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยไม่เหงาแล้วนะ

เจาะแจ๊ริมจอ
ยืนหนึ่งเรื่องทำคอนเทนต์ต้องมีคุณแม่คนสวยคนนี้
เนยโชติกา โอ้โห
จะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนชุดโชว์สเต็ปแม่ทำมาหมด
อะเล่นคนเดียวทำคนเดียวแม้จะจะหมดมุกไม่สนุกแล้วสิ
หันซ้ายหันขวาแม่ไม่ได้อยู่คนเดียว
แม่มีเพื่อนสาวคนนี้น้องละลิน
คนดีคนงามลูกสาวคนสวยของแม่
แม่มีเพื่อนแล้วจ้าอาจัดไปหนึ่งคลิป
ดูสิว่าอินเนอร์ลูกสาวจะสู้คุณแม่ไหวไหม
ไหวไหม Freaking it out, to the watch trying to touch I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her. เออหือเฟี้ยวกว่าแม่ก็ลูกนี่ละค่ะ
ขวบเดียวเองนะคะเนี่ยบอกก่อน
ขอให้หนูเดินคล่องสเต็ปเป๊ะกว่านี้อีกสักหน่อย

ต้องเสียบันลังดาวคอนเทนต์ให้หนูละลินนี่แหละ
ค่ะ